ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการ เศรษฐีป้ายแดง
เราอยู่ที่ อ่างศิลาชลบุรี

ร้านนี้เขาบอกว่าปูเขาเนี่ยสดจัดในย่านนี้
ใช่เป็นร้านที่แบบโอ้โหใครมาอ่างศิลาไม่มีไม่รู้จัก
จะต้องแวะมากับร้านครัวป้าไหมยอดขายยังไงพี่ป้อง
โลของปูปลาเป็นร้อยตัว

เดี๋ยวตามไปหาเลยครัวป้าไหมอ่างศิลาชนบุรี
และนี่แหละครับร้านครัวป้าไหม
ตั้งอยู่ริมถนนเลียบชายหาดอ่างศิลา

ยากาศริมทะเลสบายเลยทำให้ครัวป้าไหมเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้ามากมาย
บวกกับความอร่อยที่เรียกว่าใครมาอ่างศิลาก็ต้องห้ามพลาดที่จะแวะชิม
ซึ่งเคล็ดลับขายดีของเขาอยู่ที่อะไร

ไปคุยกับเขากันเลยครับ
ร้านป้าไหมบอกว่าเด็ดดังเรื่องปูม้านึ่ง

เคล็ดลับไหมเพราะว่าได้ปูมาแล้ว

เวลานึ่งเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งขาทิ้งกล้าม
น็อกเสร็จเราเอามานึ่ง

กุ้งกับปูเนี่ยค่ะทำให้มันสดเนี่ย

แต่ปูเนี่ยเราน็อกเราใส่เราใส่น้ำ

สิบห้ายี่สิบ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็สี่สิบ

ปูนึ่งเนี่ยที่เป็นเมนูเด็ดของร้านแล้วนะครับ มีอะไรอีกไหมครับพี่ มีอะไรที่เป็นเมนูเด็ดของ
มีปลากระพงครับปลากระพงก็เป็น

ขอสักเมนูหนึ่งที่แบบเป็นเมนูฮิตของร้าน

เรือโป๊ะคืออะไรอะ อธิบายนิดนึงครับมันมีอะไรบ้าง

งั้นเดี๋ยวให้พี่กบเปิดสูตรเลย ไปเข้าครัวเลยค่ะ พาไปหน่อยได้
เรียกว่าเจอเมนูไหนเด็ดขายดีก็เป็นต้องรีบขอสูตรกันทุกครั้งจริงๆเลยนะครับ
แต่ในการทำเมนูผัดเรือโป๊ะก็ต้องใช้วัตถุดิบหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
ถ้างั้นให้พี่กบเตรียมตัวกันไปก่อนเพราะตอนนี้ได้เวลาของช่วง
และนี่ก็คือร้านต้มยำหัวปลาริมคลองบางซื่ออยู่บริเวณคลองบางซื่อสะพานควายว่ากันว่าขายดีดี
แม่เจ้าขายดิบขายดีขนาดนี้
เราไปเปิดเคล็ดลับริมทางสร้างเงิน
กับเจ้าของร้านพี่ตีสุดหล่อคนนี้กันเลยครับ

สี่หม้ออย่างนี้เลยเหรอ แปลว่าต้มยำอย่างเดียวเลยเหรอคะ ครับผมใช่ ครับผม ใช่ครับ
ไซส์นี้จะเป็นต้มยำหมดเลย ฝั่ง อ๋อ ต้มยำที่ร้านมีอะไรบ้างคุณพ่อ
ต้มยำวันหนึ่งต้มกี่หม้อกี่ชามพ่อประมาณสองร้อยชามต่อวันเลยใช่ไหม
ก็ได้ครับผม ประมาณนะทุกคนนะแล้วแต่ช่วงแล้วแต่วันเนาะ
เด็ดเคล็ดลับเนี่ยเขาว่ากันว่าคือในนี้

เพราะว่าให้น้ำมันออกครับ มันจะมีน้ำมันอยู่ ใช่ครับ เนี่ย คือ
เดี๋ยวหนูจะขอให้คุณพ่อเปิดสูตรสักหนึ่งเมนูก่อน
เป็นต้มยำอะไรดีหัวปลาหัวปลาช่อนเนาะ

ครับผม ต้มยำหัวปลาช่อนขอสักหนึ่งหม้อหนึ่งเมนู

ซุปเด็ดตรงนี้ประมาณกระบวยกับนิดๆครับแล้วก็จุด ไฟแรงเลย
พอน้ำเดือดก็ใส่หัวปลาลงไปเลย ใช่ครับ

พริกสดก็ต้องใส่นะจ๊ะอย่าลืม ครับผม

ต่อไปก็วางถ้วยเลย ครับโอเค
แล้วก็ใส่นมครับผมแล้วก็ยกลงเลยครับผม

อันนี้คือเมนูผัดฉาปลาดอลลี่

เมนูนี้แบบเป็นเมนูขายดีด้วยใช่ไหม

พริกไทยอ่อนก็คือเครื่องผัดฉ่าเลย

นี่ปรุงรสไปนะคะใส่อะไรบ้างแม่

ตบท้ายด้วยใส่ใบโหระพา ใช่ค่ะ

ได้เวลาแล้วไปชิมกันดีกว่าจ้า

นี่คือต้มยำหัวปลาช่อนห้าสิบห้าบาททุกคน
คือเยอะมากล้นชามแบบนี้เลยนะคะ

จานเต็มพูนแบบนี้หนึ่งร้อยบาท
กุ้งทอดกระเทียมของเขาสี่ตัวแบบนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น
ได้เวลาแล้วเราจะเริ่มชิมจากต้มยำเลย

ต้มยำเขาคือกลิ่นสมุนไพรชัดนะคะ
ไม่คาวเลยหัวปลาเนื้อมันแน่นอะ

สุดปลาดอลลี่ผัดชา

อาหารที่นี่อะรสจัดนะเผ็ดนะหนักเครื่อง
แล้วปลาดอลลี่คือเนื้อเขาอะทานง่าย
แล้วรสชาติของน้ำผัดฉามันซึมเข้าไปในตัวปลา
กุ้งไซส์นี้สี่ตัวร้อยแปดสิบหากินได้ที่นี่

น้ำผัดเขาอร่อยหอมกระเทียม
แล้วกุ้งที่บอกคือสุกพอดี
มันเด้งอยู่ทุกคนมันไม่ได้แห้งอะ
สรุปเลยนะคะว่าเคล็ดลับของความสำเร็จร้านนี้
จริงแล้วอยู่ที่ความใส่ใจ
วัตถุดิบเขาดีมากและราคาที่มันจับต้องได้
แวะมาได้เลยริมทางสร้างเงินร้านนี้บรรยากาศริมคลองจ้า
คุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาชิมความอร่อย
กับร้านต้มยำหัวปลาริมคลองบางซื่อ
บนถนนพะหนโยธินสะพานควาย
เปิดร้านพร้อมขายตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ
ช่วงหน้าใครกำลังรอดูสูตรเด็ดประจำร้านครัวป้าไหม
อย่างเมนูผัดเรือโป๊ะอดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมา

เกเรขนาดที่ว่า ติดยาเสพติด
ครับ มาขโมยเงินแม่
สวดมนต์ทุกวันให้เขากลับเนื้อกลับตัวเป็น คนดี โอ้น่ารักมาก
เราก็ต้องมาเซตระบบใหม่เพราะว่ายอดตกจาก วันละเกือบหมื่น ค่ะ
ตกมาเหลือแค่วันละ สามพัน มันมัน มันไม่รอดเหลือ สามพัน และ เหมือนเหมือนจุดเริ่มต้นเลย

เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงเราอยู่กันที่ร้านครัวป้าไหม
อีกหนึ่งจุดเช็คอินที่คออาหารทะเลต้องห้ามพลาด
ซึ่งช่วงนี้ก็ได้เวลาบุกเข้าครัวไปเปิดสูตรเด็ดผัดเรือโป๊ะ
ส่วนวัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไง
เราตามเฮียป้องและน้องใบตองไปกันเลยครับ

ข่า ข่าครับผมข่าอ่อน

นี่

ตำละเอียดมาก
ไปเลยพริกแกงที่ตำไว้นะคะ

ในเมนูนี้ก็คือมีทั้งปลา มีหมึก มีกุ้ง

อันนี้ชูรสนิดนึงครับ

น้ำตาลทรายและชูรสลงไป

ตองเสริมความแบบว่า เห็นไหม
เป็นอะไรที่มีประโยชน์นะใบตองเนี่ย
จานนี้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยเก้าอ่าร้อยเก้าสิบบาทครับ

ครับปลาปลาหมึกกุ้ง

กันเหมือนเดิม ครับผม ไปค่ะ ครับ
ครับ

วัตถุดิบก็จะเป็นกุ้งปลาเป็นเนื้อปลา
โคนครับมีปลาหมึก
น้ำจิ้มไก่ครับมีแครอท
มีหอมใหญ่มีขึ้นช่ายครับ
อันนี้เป็นแป้งที่เราผสมตีมาแล้ว
ก็นำวัตถุดิบมาคลุกในแป้งครับ

ดูที่สีของของแป้งครับ
มันต้องเหลืองๆออกทองๆหน่อยครับ
ก็จะได้มาประมาณนี้ครับ
นี้เราทอดเสร็จแล้วก็นำมาคลุกนะครับ
ใส่กระทะ มีน้ำจิ้มไก่ครับ

พอเข้ากันแล้วก็ตักใส่จานครับผม
เสร็จแล้วอันนี้เป็นทะเลพิโรธของทางร้านครัวป้าไหมอ่างศิลาครับผม
เคล็ดลับกันไปถึงสองเมนูขายดีประจำร้าน
แต่ที่ครัวป้าไหมแห่งนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูขึ้นชื่อ

แต่จะเด็ดขนาดไหนคงต้องมอบหน้าที่นี้ให้กับเฮียป้องและน้องใบตองกันแล้วล่ะครับ
ในร้านนัมเบอร์วันเลยนี่คือปลากระพงทอดน้ำปลา

ร้อยเก้าสิบบาทมาที่ปูก่อน อันนี้

ถ้าโพกเราเปลี่ยนให้

โซโลครับผม อันนี้คือแมงดาทะเลย่าง

พี่ป้องเริ่มจากอะไรก่อนดี ซิกเนเจอร์ร้านเลยนะจ๊ะ

ครับ เค็มกำลังดีกำลังสวยนะฮะ

เขาทุบมาให้เลยอะพี่ป้อ
เราแบ่งมาให้ เราแบ่งมาให้แล้ว แบบพอปึ๊บปั๊บมันออกมาเป็นชิ้นเป็นอันแบบกินง่ายอะ

ชิมนะนี่กินจริงจังไปเปล่า

ปูสดแน่นอนนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มลงตัว

หนึ่งก่อนเลยนะปลาสดมากนะครับเนื้อเนื้อเด้งอีกแล้วเนื้อแบบแน่นไม่คาวเลยนะครับแล้วก็

เผ็ดหอมแต่ไม่เหมือนผัดฉา
ต่อที่อันนี้เนาะทะเลพิโร

อร่อย

แต่อันนี้ไม่เหนียว

นี่คือไข่แบบ โอ้ แน่นมากครับ

หืม มันมันมาก

อะ น้ำยำเขาแบบสามรสอะ มันตัดความเลี่ยน ตัดความเลี่ยนออกนะ
แล้วมันทำให้ไข่แมงดามันมีความกลมกล่อม
นัวมันแล้วก็แบบแซ่บอะ
คืออร่อยทุกอย่างเลยอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ

กับร้านครัวป้าไหมกันไปแล้ว
ต่อไปเราก็มาเปิดใจพูดคุยถึงเรื่องราวชีวิตของพี่กบ
ทายาทรุ่นที่สองพร้อมกับคุณแม่
หรือก็คือป้าไหมเจ้าของร้านครัวป้าไหม
ที่กว่าจะมีวันนี้ได้อดีตก็เคยเสียน้ำตา
เพราะพี่กบเคยหลงผิดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วอะไรทำให้พี่กบกลับตัวกลับใจ
จนสามารถมาสารต่อร้านจากคุณแม่ได้

ปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วคะทั้งหมด
เริ่มทีเดียวเลยอะ ศพสามขวบ

เนอะร้านนี้ก็คือสี่สิบปีแล้ว
ปี พี่กบเข้ามาดูแลร้านช่วงไหนคะ
ช่วงเมื่อประมาณยี่สิบปีหลัง
อดีตเนี่ยเคยเกเรมาก
เกเรขนาดที่ว่าติดยาเสพติด
ครับ

เริ่มลองตั้งแต่อายุเท่าไหร่
คุณแม่รู้ไหมว่าพี่กบเขาเล่นยาเสพติด
มารู้ช่วงหลังตอนจะสอบ

มาขโมยเงินแม่

ถึงต้องมาขโมยแม่ตอนนั้นน่ะ

ก็คือพี่กบก็เลยมาจับตะหลิวครั้งแรกเลยไหมคะ

ระหว่างที่จับตะหลิวตอนนั้นยังติดยาเสพติดไหม

แล้วก็ไปเห็นพวกเพื่อนด้วย

พอรุ่งขึ้นไปบวชก็เลิกเลย เดี๋ยว
ไม่มีอาการแบบลงแดง

ทางกายภาพไม่ได้มีอะไรมากแค่ใจ

บวชนานแค่ไหนคะ สามปี

แล้วศึกมาเพื่อมีจุดหมายทำอะไรครับ
แม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ
คือแบบยืนนานๆมันก็ปวดขาปวดหลังอะนะ

ที่ขายมีหน้าที่ตำส้มตำ

เหมือนข้อต่อกระดูกสันหลัง

สองคือรสชาติอาหาร
กับหน้าตาราคา
อย่างปูทำให้จะทำให้คุณภาพของปู

แล้วมาพัฒนาขึ้นมาหลายด้านเลยนะฮะ
แล้วร้านทุกวันนี้ก็ขยาย

อยู่ตรงถนนมิตรสัมพันธ์ซอยเจ็ดครับ

สงสารคุณแม่ เรา

พี่กบบอกว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับคุณแม่

ขอโทษขอโทษไปหลายอย่าง
ต่อไปก็จะเป็นคนดีแล้ว

ของลูกของหลานของพ่อแม่

ก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้

ห่างไกลจากเหล้าจากเบียร์บุหรี่อะไรสาร
ฝากข้อคิดหน่อยในฐานะที่เราผ่านอะไรมาแบบ

ของพวกนี้มันมันผมว่ามันอยู่ที่ใจ
ขี้ยาคนหนึ่งครับต้องใช้คำว่าขี้ยาคนหนึ่ง กลับมาบริหาร มีมาสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเดือนเดือนเป็นล้านได้
สังคมที่เขาเคยดูถูกอะไรเราเขาตอนนี้เขายอมรับเรา
ซึ่งถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นอาจจะไม่ได้สวยนัก
แต่ในที่สุดพี่กบก็ได้ใช้ความรักและความกระตันอยู่ที่มีต่อคุณแม่
นำทางให้ร้านครัวป้าไหมประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
จากร้านอาหารทะเลเรื่องชื่อแห่งบางแสน
เราจะขอพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพราะที่นี่เนี่ยเขามีร้านขายกะละแมอยู่ร้านหนึ่ง
ที่กำลังโด่งดังใน ติ๊กต็อก ด้วยสไตล์การเต้นเสื้อผ้าและเพลงที่ติดหู
ที่สำคัญเนี่ยครับยังมีการแจกเลขให้ลุ้นโชคกันอีกด้วยนะ
ทำให้มียอดผู้ติดตามในติ๊กต๊อกมากกว่าหนึ่งล้านคน
เราเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงอยู่แล้วเราก็โพสต์เลขไปปีที่แล้ว

แต่ก็เห็นแจกบ่อยอยู่เหมือนกันนะ
แบบนี้เนี่ยไปเอาเลขมาจากไหนกันล่ะครับ
ที่วัดมงคลก็จะอธิษฐานจากหลวงพ่อ
พออธิษฐานปุ๊บเราก็จะมีการเสี่ยงโชค
เราก็จะเอาเลขตัวเนี้ยมาเล่น
แล้วเคยถูกเองบ้างหรือเปล่าครับ
ก็จะเป็นลอตเตอรี่ค่ะ เคยถูก
แล้วที่เห็นขายไปด้วยเต้นไปด้วยเนี่ย
ไปเอาท่าเต้นมาจากไหนกันล่ะครับ
เพราะมันเป็นเพลงที่ติดหูอาฮ่าอาฮ่า
แต่เราอะไม่สามารถเต้นท่าแรงๆอย่างเขาได้

กลายเป็นว่าท่าเต้นอย่างเงี้ยเป็นที่ชื่นชอบในหลายวัยเลย
ที่สำคัญเห็นแต่งตัวในแต่ละคลิป

ไปหาเสื้อผ้ามาจากไหนล่ะครับ
เสื้อผ้าก็แอปมาจากจากร้านในเพจต่างๆ
แล้วก็ไปดูว่าตัวนี้เป็นยังไง
แล้วก็ adapt มาให้ให้เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าใช้เสื้อผ้าเปลืองไม่ใช้เล่นๆเลยนะครับ

เพราะโลกโซเชียลเนี่ยจริงหรือเปล่าครับ เป็นตัวส่งเสริมขึ้นมาจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับก็ทำให้ยอดขายขึ้นมาช่วงนี้วันธรรมดาก็แต่หลักหมื่นกันเลยนะคะทำกันไม่ทัน คือว่าอยากให้ทุกคนติดใจในรสชาติเป็นรสชาติที่ทุกคนถูกปาก
แสดงว่าการะแมของเจ๊ไก่แจ้ต้องเด็ดจริง
แบบนี้ไปเอาสูตรมาจากไหนกันล่ะครับ
กะละแมของเพชรบุรีนะคะ
อันนี้จะเป็นสูตรเดียวกันนะคะ เป็นกะละแมกะทิสดนะคะ
โอ้โห สูตรจากเมืองเพชรเลยนะเนี่ย
ถ้างั้นมีกะละแมแบบไหนขายบ้างครับ
สำหรับกะละแมที่คนชื่นชอบก็จะเป็นกะละแมกะทิสดตัวนี้นะคะ
เราจะเคี่ยวจนน้ำตาลเนี่ยเป็นสีของเขาเลย

จะทำให้ตัวกะละแมเนี่ยมีความหอม
ส่วนกะละแมใบเตยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นความนุ่มซึ่ง
ยุคนี้เด็กๆหรือวัยรุ่นก็จะชอบ
ส่วนข้าวเหนียวแดงเป็น the best อีกตัวหนึ่ง
ซึ่งยังคงวิธีการทำข้าวเหนียวแดง
ให้รสชาติเหมือนแบบดั้งเดิมโบราณคือจะได้ความกรอบของข้าวเหนียวแดง
เป็นชิ้นปกติ basic อย่างนี้ก็จะเป็นชิ้นละสามสิบห้า
นะคะค่ารวมกันไปได้สามชิ้นร้อยนะคะ
แต่ละอย่างน่าอร่อยจริงเลยนะครับ
แบบนี้เคล็ดลับความอร่อยของกะละแมต้องอยู่ที่อะไรล่ะครับ
เด่นของเราเลยก็คือน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ
แล้วก็จะมีกะทินะคะ เป็นกะทิจะได้ความมันแล้วก็ความหอม
ก็เรียกว่าวัตถุดิบต้องดีจริงถึงจะได้ของดี
ว่าแต่ชื่อร้านกะละแมแม่ไม่อยู่เนี่ยได้มาจากไหนกันล่ะครับ

เป็นเพราะว่าเพื่อนเขาไม่มีเวลาดูลูกชายเขาตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
ที่ลูกเขาก็จะร้องว่าแม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่
เราก็เลยเอาชื่อตัวเนี้ยมาตั้งเป็นชื่อร้านเลย
แล้วเพื่อนก็เลยมอบร้านนี้ให้เรา
ถ้าใครอยากมาลองชิมกะละแมของเจ๊ไก่แจ้ต้องไปที่ไหนครับ
ก็ร้านเราอยู่ที่วัดมงคลบพิตรนะคะ
เสาร์อาทิตย์เปิดมานิดนึงเจ็ดโมงครึ่ง

ต่อไปเราก็ขอพาคุณผู้ชม
ไปเปิดเคล็ดลับร้านอาหารข้างทาง
ที่เรียกว่าเป็นร้านเล็กแต่ปลดหนี้ได้ด้วยเมนูแกงเห็ด
แต่จะเป็นร้านอะไรตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนมาบุกที่นี่เลยนะคะ
รามคำแหงซอยห้าสิบสามเขาบอกว่าซอยเนี้ย
มีร้านแกงเห็ดอยู่ร้านหนึ่งที่บอกว่าต้มแบบสดใหม่
วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยหม้อนะจ๊ะ
สร้างรายได้หลักหมื่นต่อวันคุณผู้ชม
แต่กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้นะคะ
ก็ชีวิตเคยล้มลุกคุกคลานถึงขั้นว่าไม่มีเงินซื้อข้าวกินคุณผู้ชม
อะไรที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้อีกครั้งจนประสบความสำเร็จแบบนี้

มาแล้วครับกับร้านราชาแกงเห็ดในซอยรามคำแหงซอยห้าสิบ
ที่นี่เขาขายแกงเห็ดนานาชนิดตามฤดูกาล
เห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูหรือจะเป็นหน่อไม้สด
ผักหวานผักพื้นถิ่นอย่างผักขยงก็มีนะครับ
โดยที่ร้านก็จะเด็ดทั้งเรื่องแกงและต้มที่เป็นเมนูสุขภาพ
แกงเห็ดข้นที่ใส่ซีฟู้ดทะเลที่ไม่เหมือนใคร
พร้อมกับเมนูต้มยำปลานิลหรือต้มยำปลากระป๋องบานๆก็มีขายนะครับ
โดยเจ้าของร้านก็คือพี่เคนและพี่นางสองสามีภรรยา
ขยันทำมาหากินด้วยกัน
และวันนี้ทั้งคู่ก็พร้อมมาเปิดเผยสูตรเคล็ดลับความรวย
แกงเห็ดให้ได้หลักหมื่นต่อวัน
ทำยังไงไปเจอกับเขาทั้งสองคนกันเลยครับ
มีเมนูอะไรบ้างในร้านนะคะ
ก็จะเป็นแกงเห็ดครับแกงเห็ดหลากหลายแล้วก็จะมีแกงหน่อไม้สดครับ

ละยี่สิบโลแล้วเห็ดเนี่ยในร้านมีเห็ดอะไรบ้างคะพี่เค
ก็จะมีเห็ดเข็มทองครับเห็ดทองชิเมจิดำเห็ดออลินจี
ถ้าเป็นช่วงเห็ดป่าก็จะมีเห็ดเพาะเห็ดละโงกเห็ดตับเตาครบเซตเลย
ถูกต้องครับทุกเมนูต้องมีเห็ด
แต่จะบอกว่าทีเด็ดของที่นี่
คือมันเป็นแกงเห็ดที่เขามีการใส่ซีฟู้ดลงไป
เป็นเมนูราชาแกงเห็ดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ยอดฮิตเลยครับ

มาจากการที่เราเอามามิกครับทดลองกินดู
แล้วเวลาเราต้มอย่างนี้ครับวัตถุดิบพวกนี้เขาจะมีความมีรสชาติ
มีเอกลักษณ์ของเขามีความอุมามิในตัวเขา

เพราะอย่างเช่นเราใส่เนื้อปลาใส่กุ้งลงไป
มันจะมีความหอมละมุนอยู่ในนั้นเลย

แต่เขาบอกว่าขายเนี่ยทุกวันเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อย
พี่เคนเอาสูตรการทำมาจากไหนอะ
มาจากพี่สาวครับพี่สาวที่เขา

เพื่อมาทำให้มันเป็นสูตรของเราเอง
แกงเห็ดจริงมันก็คือมีน้ำอันนี้

น้ำย่านางจะต้องเป็นสีเขียวสดแบบนี้เท่านั้นนะครับ
สีเขียวดำทำแกงไม่อร่อย
แล้วก็ปลาร้าปลาร้าเด็ดยังไง
อันนี้เป็นปลาร้าของสูตรของทางร้านเองนะครับ
ปลาร้าที่ทำส้มตำอร่อยก็ใช่ว่าจะทำแกงอร่อย

ใช่ครับเพราะฉะนั้นปลาร้าสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ทำแกงโดยเฉพาะครับ
อ่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ใบตองมาบุกทั้งที่
อยากจะให้เปิดสูตรนิดนึงวิธีการทำดูเหมือนมันจะไม่ได้ยาก
แต่ถามจริงมันง่ายไหมมันก็คงจะไม่ได้ง่าย
มันต้องมีเคล็ดลับเนอะว่าทำอันนั้นใส่อันนี้ขอเมนูเด็ดเลยนะ
ราชาแกงเห็ดไปเปิดสูตรกันค่ะ
เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลืมอันนี้คือพระเอกค่ะ ครับ
อันนี้แหละคือความแตกต่างที่ไม่เคยกินที่อื่น

ก็จะมีเนื้อปลานินสดครับแล้วก็จะมีกุ้งสดครับแล้วก็จะมีปลาหมึกบ้าง
เริ่มเลยจ้าจุดไฟจุดไฟ
คืออันดับแรกนะครับเราจะใส่เป็นพริกสดครับ ผงปรุงรสครับประมาณครึ่งช้อนชา รส
น้ำปลาร้าจะบอกว่าน้ำปลาร้าเขาหอมนะไม่ได้เหม็นนะทุกคน
ตามด้วยน้ำย่านางนะคะ ฟักทองด้วยมีบวบด้วย

ประมาณสามนาทีครับในการทำให้เห็ดสุกครับ

เดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปก่อนนะครับ
ปลาหมึกปลาหมึกเสร็จปั๊บก็ ลงไป

ถูกต้องครับกุ้งเราจะใส่หลังสุดพร้อมกับใบแมงลักแล้วก็ผักหวานครับแล้วก็จะมีชะอม
ต่อด้วยกุ้งเลยค่ะ เพิ่มความเด้งดึง

เพื่อให้มีความเข้มข้นขึ้นมา
ให้มันมีความแบบเหนียวเหนียวเข้มข้นได้ที่แล้วค่ะ

ไม่ได้มีแค่นี้เพราะว่าอีกหนึ่งเมนูที่พี่เคนบอกว่าขายดีมากก็คือ
ต้มยำปลากระป๋องครับ
อย่างแรกก็คือเราจะใส่พริกสดลงไปครับ
หัวหอมตะไคร้แล้วก็ข่านะครับเห็ดนางฟ้าครับ
อันนี้สำคัญที่สุดครับก็คือซอสต้มยำสูตรพิเศษของทางร้านเองนะครับ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ

เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่ปลากระป๋องของเราลงไปเลยนะครับ
เมื่อใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปครับเพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวความนัวนะครับ
เมื่อเดือดแบบนี้ได้ที่นะครับเราก็ใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดลงไปครับ
เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับเมนูต้มยำปลากระป๋องนะครับ
สีสันน่ารับประทานจริงเลยนะครับเนี่ยสำหรับเมนูต้มยำปลากระป๋อง
และยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านนั่นก็คือต้มปลานินผักขยง
แต่ ผักทะแยงมันเป็นยังไงส่วนวิธีการทำและวัตถุดิบจะมีอะไรบ้าง
รอติดตามกันในช่วงหน้าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
เปิดร้านวันแรกๆเป็นยังไงบ้าง?
ขายได้อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ บาท
คำพูดที่เขาบอกว่าใครมาเปิดตรงนี้ก็เจ๊งหมด
ไปกู้นอกระบบครับ คือตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือน
ขายของไม่ได้หยุดแม้แต่วันเดียว ได้มาเท่าไหร่ก็คือต้องจ่ายหมด
ไม่สบายเป็นไข้เขาก็เลยบอกว่า ไม่สบายก็ต้องลุกเขาบอกอย่างนี้ใช่ ไม่สบายก็ต้องลุก

เศรษฐีป้ายแดง
ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
เมื่อช่วงที่แล้วน้องใบตองได้ไปเปิดสูตรราชาแกงเห็ด

เมนูเด็ดที่สร้างชื่อให้กับพี่เคน
และตอนนี้ก็ได้เวลาเผยอีกหนึ่งเมนู
ที่เรียกว่าเด็ดไม่แพ้กัน

ใครจะไปยกมือขึ้น
เคล็ดลับจะอยู่ที่อะไรไปชมกันเลยครับ
ผักขะแยงหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ
ผักขะแยงเป็นผักพื้นถิ่นของทางคนอีสาน
ชอบเอามาทำอาหารนะครับจะมีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใส่ต้มก็จะหอมเอามากินสดก็ได้นะครับ
แล้วแต่คนชอบแต่วันนี้เราจะเอาปลานิลผักขะแยง
มาทำให้ทุกคนได้ดูกันครับว่าทำกันอย่างไร

อย่างที่สองใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ
ซอสสูตรต้มยำของทางร้านนะครับหนึ่งช้อนครับ
หอม ข่า ตะไคร้ ใส่ลงไปครับ
แล้วก็เห็ดนางฟ้าครับ
พอเราตั้งไฟนะครับเราจะรอให้น้ำเริ่มเดือดนะครับ
เราจะใช้เวลาต้มอยู่ที่ไม่เกินห้านาทีต่อหม้อนะครับ
พอน้ำเริ่มเดือดแบบนี้ก็เราก็ใส่ปลาลงไปได้เลยครับ
แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปครับ
จะเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวความหอม
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักขยงของเราลงไป
ในขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ลงไปเลย
โอเคเป็นอันเสร็จครับเสร็จแล้วครับปลานิลขยง
และนี่ก็คือต้มปลานินผักขยง
เรียกว่าเนี่ยกลิ่นหอมหอมน่าทานจริงเลยนะครับ
ต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะชิมความอร่อยกันแล้ว
แต่จะชิมคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่อร่อย
วันนี้เลยชวนคนรักอาหารสุขภาพมาด้วย
ขอต้อนรับแขกรับเชิญสุดหล่อของเรา
พี่อันภูวนาศไปชิมกันเลยครับ
สวัสดีพี่อัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องกินไว้ใจผมใช่วันนี้พามาทานแบบอาหารแบบว่า

เขาเรียกว่าราชาแกงเห็ดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

เอาแล้วนะ เอาเลยค่ะ รอดค่ะเพราะว่าน้ำรอแล้ว

อร่อยเข้าไปอยู่ในเนื้อเห็ดเลยแต่ลิ้นฉันไว
ตั้งแต่คำแรกรสที่ได้คือ เผ็ด เผ็ด
รสชาติอะ มันนัวกุ้งหมึกอะมันมีรสชาติที่เข้ากับแกงเห็ดได้
แต่ว่ามันไม่ได้เค็มโดดไงมันนัวมันใช้คำว่านัวได้เปลืองมากอร่อย
ส่วนนี้นะคะต้มยำปลานินใส่ผักขยงจานนี้แปดสิบบาท

อย่างที่พี่อัดบอกมันไม่ได้แบบเปรี้ยวโดดไม่ได้เค็ม
มันมีกลิ่นเฉพาะตัวของผักขยงนี่แหละ

มันก็เลยทำให้ต้มยำแกงนี้มันอร่อยแล้วมันแตกต่างจากที่เคยกินมา

ต้มยำปลากระป๋องแปดสิบบาท

ต้มยำปลากระป๋องอะรสจะจัดกว่าต้มยำปลานิน
ด้วยความมันมีรสชาติเนอะของเนื้อน้ำปลากระป๋องแล้วก็เนื้อปลานะคะ

ปลากระป๋องอะรสชาติมันจะเข้มข้นกว่า
ตอนนี้ออกมาคือพอดีเลยนะฮะอืมพอดีเลย

เดี๋ยวจะตามไป แต่ไปรอที่ร้านกาแฟเหรอ?
ได้ได้ เดี๋ยวชวนไปกินกาแฟนะ ได้ค่ะ ได้เดี๋ยวตามไป
อิ่มอร่อยกับทุกเมนูของร้านราชาแกงเห็ดกันไปแล้ว
ต่อไปก็ได้เวลาที่เราจะมาเปิดใจพูดคุย
ที่อดีตเป็นนักร้องกลางคืนทำงานหาเงินเลี้ยงภรรยา

กลายเป็นคนไม่มีรายได้เพราะเจอมรสุมโรคระบาดโควิดเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
ภรรยาพี่นางทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นพี่นางก็คือขายเสื้อผ้าอยู่ที่ประตูน้ำครับแล้วก็
พอโควิดมันเข้าเฟสที่มันรุนแรงมากขึ้น
ทีนี้รัฐบาลก็สั่งล็อกดาวน์หมดเลย ก็ต้องใช้เงินเก่าในการยื้อไปก่อน เพราะว่าค่ะ
ตอนนั้นรัฐบาลเขาก็บอกว่าอีกสิบห้าวันอีกหนึ่งเดือนอะไรประมาณ
ยังไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ใช่ครับ
คุยกันไหมสองคนว่าเราจะทำอะไรยังไงกันดี
ก็คุยครับว่าจะทำอะไรแต่ว่ามีพี่สาวคนหนึ่งที่เขาขายแกงเห็ดอยู่ที่ซอยกิ่งเพชร
เจ๊เขาก็บอกว่าถ้างั้นก็มาเอาสูตรแกงเห็ดเจ๊ไปขายสิ
เราก็ไปเอาสูตรไปดูงาน ไปดูฝั่งนั้นอืม
แล้วก็เจ๊เขาก็ให้ให้สูตรมาแล้วก็ดูเสร็จแล้วเราก็เอาตรงนั้นมาประยุกต์ให้มันกลายเป็นของเราเอง
ได้แค่สูตรแต่มันไม่มีเงินลงทุนอะ
ก็คือเจ๊เขาก็บอกว่าถ้างั้นเจ๊จะช่วย
ก็คืออ่าถ้างั้นเจ๊ให้ยืมก่อนสองหมื่นบาทเอาไปตั้งต้นนะ
ตอนแรกก็ไล่ดูที่ครับไล่ดูที่เพราะว่าการเช่าที่สองหมื่นบาทไม่มีทางพอ
ไหนเราจะต้องลงทุนอีกไหนเราจะต้องซื้อของอีก อุปกรณ์อีก

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาบิ้วหาเงิน ห้าพัน ทุกๆ สิบห้า วันคืนเขาจนกว่าจะครบ
แล้วหลังจากเปิดร้านวันแรกแรกเป็นยังไงบ้าง จำได้วันแรกเลย
ก็คือขายได้อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ บาท
คำพูดที่เขาบอกว่าใครมาเปิดตรงนี้ก็เจ๊งหมด

เธอคอยดูนะวันนี้เราขายได้หกร้อยก็จริง
แต่ฉันจะขายวันละ สองพัน ให้เธอดู

สุดท้ายเราแตะยอดวันละ สองพัน ได้

อะไรคือทำให้เราขายดีขึ้น
คือผมพยายามพัฒนาต่อยอดมากกว่า

ประมาณนั้นก็เลยพัฒนาสูตรต่างนานามาเรื่อย

เราแตะหลักหมื่นแล้ว

ช่วงนั้นไปได้ที่แถวลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับ

ตอนนั้นมีเงินไปอยู่แค่แสนห้าเท่านั้นเอง

เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม

ใช่ครับก็ ลองกัดฟันสู้ดูอืม

เพราะว่าเราไม่ได้มาโฟกัสสาขานี้แล้ว

จากวันละเกือบหมื่นเหลือแค่วันละ สามพัน เท่านั้น

ที่นั่นก็ ใช่ครับ ที่นั่นก็ยังขายไม่ได้ ทีนี้เงินที่มันลงมันจมไปแล้วอะ
ทีนี้ก็ต้องมาตัดสินใจกันว่าจะเอายังไงต่อ
ก็คิดเรื่องหนึ่งว่าอย่างน้อยเราตัดแขนตัดขา

เพราะว่ายอดตกจากวันละเกือบหมื่นมา

และเหมือนเหมือนจุดเริ่มต้นเลย มันไม่รอด
เราก็พยายามหยิบยืมของใช้ส่วนตัว

ทอง นาฬิกา โทรศัพท์

ที่ติดตัวแล้วเป็นเงินสามารถขายได้

เดี๋ยวเชิญพี่นางมาคุยด้วยเลยดีกว่าเนาะ

ได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่คะตอนนั้น ห้าหมื่นกับหกหมื่น ห้าหมื่นกับหก ประมาณนั้น

แล้วก็จ่าย เงินเดือนพนักงานจ่ายอะไรด้วยจ่ายค่าเช่าด้วย ค่ะ
ไม่พออยู่ดีทีนี้ก็เริ่ม ไปกู้นอกระบบครับ ค่ะ

แล้วก็ดอกรายวันอยู่ที่วันละห้า ร้อยบาท ถูกตอ๋อเหรอ
ต้องครับ คือมันถึงขั้นว่าไม่มีเงินกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ?

ร้านก็ต้องทำพนักงานต้องจ่ายแต่แต่เจ้าของร้านอะ

เจียวไข่กินกันอยู่หลังร้านแต่ว่าบอกใครไม่ได้
คือตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนขายของไม่ได้หยุดแม้แต่วันเดียว

ถูกต้องครับแล้วก็ได้มาเท่าไหร่ก็คือต้องจ่ายหมด
จนถึงขนาดที่ว่าต้อง เวลาจะลุกไปทำงานก็คือต้อง
ดึงกันขึ้น คือมันท้อมัน ต้อง ดึงกัน ประคองกัน
ไม่สบายเป็นไข้เขาก็เลยบอกว่า

ไม่ได้ไม่สบายไม่ได้อะ คือไม่งั้น
มันไม่มีอะไรกินอะถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาขายเราจะเอาอะไรกินอะ
วันที่พี่เคนแบบมีน้ำตาเนี่ยคือวันไหน
ในวันที่ร้านเราต้องปิดร้านมา

ครั้งนั้นเป็นวันที่ผมนั่งร้องไห้ผมนั่งผมนั่งนั่งอยู่ตรงเนี้ยในมุม
คือเราแบบนั่งพิงหลังประตูเลยแล้วก็
มองทุกอย่างที่เราเคยแปะเอาไว้ทั้งหมด

แล้วก็อยู่คนเดียว สุดท้ายเราก็เก็บของกลับมา แล้วก็ส่งให้ให
รถมาส่ง พอมาถึงร้านปุ๊บก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิม แล้วก็อ่าไม่พูดอะไร แล้วก็ค่อยๆอ่ากลับมาแก้ภายในร้านแก้สูตรอาหาร เริ่มกลับมา อืม
พัฒนา ทีมงานแล้วก็ เริ่มดึงลูกค้าเก่าๆกลับมา ต้องมา list ตารางใหม่ก็คือเอาสมุด ค่ะ อืม อ๋อ

มีหนี้สินเท่าไหร่ รายรับเราเท่าไหร่ plan เอาไว้อยู่ที่ประมาณว่าเราจะสู้กันอีกไม่เกิน หก เดือนเราจะหลุดเคลียร์หนี้หมด อืม

มันมีสิ่งหนึ่งที่ย้ำเตือนในตัวผมเอง

อย่าได้คาดหวังว่าใครจะมาช่วยเราได้

และเมื่อไหร่ที่เรากลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่ง

หลังจากอดทนกันมานานมาก
ขอบคุณที่ผ่านมา
ไม่ทิ้งกันในวันที่แบบว่า

เก่งอะ เป็นคนแบบสุดยอด
ก็บางทีเวลาเวลาเขาร้องไห้อะไรอย่างนี้

เราก็มองอนาคตเอาไว้ว่าเราจะไปในทิศทางไหน

ในอนาคตมันจะต้องดีกว่าวันนี้ให้ได้

ค่ะขอบคุณค่ะ หนูเป็นคนโส

อะฉันจะขยงซ้ำ เป็นการ ยืนยัน ว่าอร่อยเห็นไหมล่ะ อะ ติดใจข ยงติดใจการโดนขยงแล้วนะคะ